คุณผู้ชมครับเตรียมพร้อมจะรับฟังข่าวนี้แล้วหรือยัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนแท็กซี่อีกแล้ว
เดี๋ยวนี้เวลาผู้โดยสารเรียกแท็กซี่เสร็จจะขึ้นรถแท็กซี่

กล้องเตรียมโทรศัพท์มือถือเปิดกล้องให้พร้อมค่ะ
เปิดกล้องไว้เลยจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้างก็ไม่รู้นะฮะ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ถูกถ่ายคลิปไว้ได้

คุณผู้ชมฟังลีลาการเล่าของสอสองของผม

เพราะว่าที่พูดแบบนี้มีคำว่าขึ้นสวรรค
เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราเปิดรถแท็กซี่ใช่ไหม

บอกไปปลายทางจุดหมายปลายทางก็ว่ากันไป
ไปขนส่งหมอชิดไปเซ็นทรัลลาดพร้าวอะไร
แล้วก็ว่าไปนะคะแต่พี่คนนี้เขาบอก
เขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปส่งที่จุดที่คุณอยากไป
เพราะเขาจะพาคุณไปขึ้นสวรรค์ค่ะ

แล้วคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยเขาตกใจมาก

การพูดคุยตอบโต้เป็นอย่างไรกันบ้าง

ไม่เสียออกเองหมด ไม่อะค่ะ ฟรีแล้วกันฟรีไปเลย ไม่ไม่
ทำงานเลย ไม่เป็นไรค่ะ

ทวดาหรอกนะ แต่ก็น้องก็อาจจะเห็นสวรรค์

ชอบชอบจริงๆเลย
พี่ไม่เข้าประตูหน้าอยู่แล้วน้อง

พอที่จะเข้าใจไหมว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกัน

เขาจะพาไปทำบุญไงจะพาไปขึ้นสวรรค์ ทำบุญทำบุญอะไรล่ะน้อง

โดยสรุปแล้วอย่างที่คุณผู้ชมคิดแหละ

เรล่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่คันหนึ่ง

บห้าวนิดนึงเราก็เลยคาดการณ์กันว่า

น่าจะเป็นสาวประเภทสอง

เพราะคนขับแท็กซี่เขาถามไงว่าน้องผ่าหรือยัง

เดี๋ยวพี่ผ่าให้ พี่เลยพี่ชอบทางด้านหลัง

ผู้โดยสารเขาก็ตอบอยู่ไม่กี่คำ
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ

บอกว่าจะรีบไปทำงาน
ซึ่งคนขับแท็กซี่ตามเสียงที่เราได้ยิน

ผู้โดยสารเขาบันทึกเอาไว้ได้ทั้งหมด
ขณะที่นั่งรถแท็กซี่แล้วก็เอาไปโพสต์

วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
เฉพาะการใช้ถ้อยคำของ

ฝั่งผู้โดยสารวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า

ทำให้คนอื่นหลังจากนี้ไป
หวาดระแวงการขึ้นรถแท็กซี่

ขับแท็กซี่เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเหมือนกัน

อาชีพขับรถแท็กซี่เสียหายหมดเลย

หลังจากการพูดคุยทั้งหมดที่เป็นคลิปเนี่ย

น้องที่พี่พูดไปทั้งหมด

พูดเล่นนะเขาย้ำตอนท้ายแบบนี้ก่อนลงรถ

เชียลเขากลับมองว่าแม้จะเป็นเรื่องพูดเล่นหรือเป็นเรื่องพูดจริงสรุปแล้วทั้งหมดก็เป็นเรื่องของมารยาทของคนขับรถแท็กซี่นะ ครับ
คือเป็นมารยาทว่าคนขับรถแท็กซี่
ซึ่งก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
คนขับเครื่องแบบโชเฟอร์สีฟ้าด้วย

ใช่และยังมาพูดหยอกล้อหยอกเอิญ

เรื่องเพศเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสม

ไม่เหมาะกับการใช้คำพูดเหล่านี้กับผู้โดยสารนะนะ แม้ว่าผู้โดยสารคนนี้จะเป็นสาวประเภทสองก็ตามไม่ควรไปพูดกับเขาแบบนั้นนะคะ ครับ อือฮึ
พอคลิปคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แล้วก็ถูกแชร์ออกไปอีกนะคะ นอกจากการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยในโลกโซเชียลมีเดียแล้ว
เรื่องนี้ถึงกรมการขนส่งทางบกค่ะ นายสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผย บอกว่าจากการตรวจสอบตามภาพที่ปรากฏ ครับ
รู้แล้วเป็นแท็กซี่หมายเลขทะเบียนททหารสศาลาเจ็ดเจ็ดเก้าหกกรุงเทพมหานครสีฟ้า ผู้ถือกรรมสิทธิ์ ครับ
คือบริษัทไทยเอสลิสซิ่งจำกัด โดยมีนายธเนศเป็นคนขับทราบชื่อก่อนเท่านี้นะคะ ชื่อว่านายธเนศนะคะ เป็นคนขับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวให้เข้าไปรายงานตัวไปขึ้นสวรรค์น่าจะมีอยู่ที่กรมการขนส่งทางบกค่ะสวรรค์นี้
เรียกตัวมาพบแล้วนะฮะในการที่จะ ลงโทษทางวินัยหรือว่าอะไรก็ตามต่อไปนะครับ